เอาคุณผู้ชมมาดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ

แพร่คลิปวิดีโอของกลุ่มบิ๊กไบท์ที่ปราจีนบุรีมากันยี่สิบกว่าคัน

พอไฟเขียวปุ๊บแป้นไปเลยนะคะ
คันแรกคันแรกเนี่ยยกล้อหน้าโชว์ด้วย
ผ่านไปได้ดีแต่คันที่สองยกล้อแล้วเป็นยังไงดูค่ะ

คว่ำลงมาอย่างนี้เลย

ดีมากนะที่เพื่อนเบรกทันอะไม่งั้นนะโอ้โหอุบัติเหตุซ้ำซ้อนมาก
แน่นอนคนเข้าไปก่นด่าและวิภาควิจารณ์เยอะนะคะ
บอกว่าไม่สมควรเลยก็เป็นยังไงล่ะ
เขาให้ขี่ดีเขาให้ขี่สองล้อคุณก็ขี่ล้อเดียว
ดีนะเพื่อนเบรกทันดีนะรถที่ตามมาไม่ใช่รถใหญ่
ไม่งั้นเดือดร้อนกันไปหมดทั้งตัวเองและคนอื่น
โอ้โห อันนี้ยังโชคดีนะฮะ
ที่ไม่มีรถหลังตามมาแล้วก็เพื่อนยังเบรกทันนะ อีกหลายเหตุการณ์ติดตาม ใช่ค่ะ